ไปตามต่อกับเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าขอเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงละกัน
คุณจักรจันทร์อคัมซีรีค่ะก็เกิดเป็นเรื่องเป็นคดีความขึ้นมานะ
กับคนที่กล่าวหาว่าเธอนั้นนะคะมีโลกใบที่หนึ่งกับโลกใบที่สอง
ยืนยันว่าเธอนั้นจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาตามต่อกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนอาจจะเห็นภาพนี้แล้วมาสามคนนะคะก็คือนี่เลยนะคะ
มีคุณจักรจันทร์คุณเคแล้วก็ทนายนิด้านั่นเองค่ะ
คุณเคที่คุณเควัฒรานะว่าที่เจ้าบ่าวเขาค่ะทนายอะความ
ทนายความที่กำลังตามฟ้องเกลียนบอร์ดให้กับคุณแมทอยู่ก็คือทนายนิด้า
คุณผู้ชมค่ะภาพนี้เราเห็นแล้วก็ร้อนหนาวเหมือนกันนะ

ทนายนิด้าเนี่ยเป็นคนโพสต์ภาพนี้พร้อมกับบอกว่า
สำหรับคนที่สร้างเรื่องโลกใบที่๑โลกใบที่๒
ให้ทั้งคุณเคและคุณจักรจันทร์เสียหายเนี่ยถึงเวลาที่ต้องออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมเสียทีผู้เสียหายทุกคน
ทั้งที่ปรากฏในภาพแล้วก็ไม่ได้ปรากฏนะคะจะเดินทางเข้าแจ้งความที่สน.บางเขนในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เพื่อเอาทุกคนที่เกี่ยวข้องกับละครลวงโลกนี้
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญา
อันนี้เป็นฝั่งของทนายนิด้านั้นได้โพสต์ไว้นะคะ
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะจักจันก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทนายนิด้าด้วย
แล้วก็ฝากให้จัดการเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ขอสอบถามไปที่ทนายนิด้านะคะ
ก็ได้รับคำยืนยันว่าวันพุธนี้
ทั้งตัวจักรจันทร์เองแล้วก็คุณเคพร้อมผู้เสียหายอีกสองคน
จะเดินทางไปแจ้งความด้วยตัวเองค่ะ
เอาผิดผู้ที่สมรู้ร่วมคิดให้เกิดเรื่องเสียหายทั้งหมด
มีประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ
ซึ่งในนั้นค่ะทนายนิด้าบอกว่า
มีอดีตผู้จัดการของจักรจันทร์รวมอยู่ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ที่เราได้นำมาอัปเดตกัน
จากที่ในช่วงเช้าช่วงบ่ายเนาะ
เราก็จะได้เห็นรูปทั้งสามคนอยู่รวมกันแบบนี้

ก็ต้องยอมรับในผลกรรมในสิ่งตัวเองทำลงไปนะ